ตรังเมื่อคืนฝนตกเหมือนกันนะคะ
จนถนนลื่นและทำให้เกิดอุบัติเหตุ
รถชนกันสามคัน

แผ่นดิน สี่ศูนย์สี่หก ตรังสิเกา อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง
คู่กรณีมีทั้งหมดสามคันด้วยกัน

ด้านขวาด้านหน้าหลุดหายไปเลยนะคะ

และรถเก๋งตกไหลทางค่ะ
ด้านข้างขวาของรถตั้งแต่ประตูหน้า
จนถึงประตูหลังได้รับความเสียหายทั้งหมด

เพราะว่าพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว

สอบสวนนายวิพรชัยเพชรหึง

ขับรถมาจากจังหวัดพัทธลุงจะไป
ขณะที่ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุฝน

ชนกับรถเก๋งที่วิ่งสวนทางมา
ชนกับรถกระบะอีกหนึ่งคัน

เพราะไม่สามารถควบคุมรถได้จริง

นนลื่น แต่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ แต่อุบัติเหตุถัดมามีผู้เสียชีวิตถึง สี่ คนด้วยกันนะคะ
นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความชุลมุนขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถหกล้อเสียหลักตกคูน้ำริมถนนแล้วไปชนกับท่อน้ำริมถนนสายเพชรเกษมสายกระบี่อ่าวลึกอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิต สี่ คนนะคะ บาดเจ็บสาหัสอีก สี่ คน และส่วนใหญ่เป็นคนงานบริษัทสหฟาร์ม สอบสวนทราบว่าผู้ตายและผู้บาดเจ็บเดินทางมาจากกระบี่จะมุ่งหน้าไปที่อ่าวลึกแล้วก็จะต่อไปที่พังงาค่ะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกรถเสียหลักนะคะ จึงทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวค่ะ
และที่จังหวัดเลยนะคะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักขณะที่ลงเขาทางโค้งเลยโค้งองค์พระหลักกิโลเมตรที่ สามถึงสี่ ถนนด่านซ้ายนครไทยค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบรถคันนี้นะคะตกลงไปในเขาสภาพพลิกคว่ำตะแคงซ้ายตรงร่องน้ำลึกประมาณสิบห้าเมตรมีคนที่
จากการสอบถามคนขับทราบว่าขณะเข้าโค้งไปเจอหลุมอยู่ที่กลางถนนค่ะ
ทำให้รถเสียหลักหมุนตกลงไปในเขาข้างทาง
จากนั้นเปิดประตูออกมาและพยายามจะเอาคนเจ็บขึ้นมา
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แจ้งหน่อยนะคะบริเวณกลางถนนนะคะ
หลักกิโลเมตรที่ สามถึงสี่ ถนนด่านซ้ายนครไทย มีหลุมอยู่กลาง